ดูประเด็นนี้กันหน่อยเพราะว่าหลายคนให้ความสนใจกันมากนะคะ
สำหรับกรณีที่เพจดังเนี่ยเอาเรื่องราวมาแชร์ว่ามีเด็กผู้หญิงคนนึง
อยู่กับพ่อเลี้ยงที่มีอาชีพเป็นครูแล้วก็ถูกพ่อเลี้ยงคนนี้
บังคับขู่เข็นให้น้องเนี่ยคือถ่ายรูปเปลือยของตัวเองส่งไปให้
มีหลักฐานออกมาเป็นแชทที่ถูกแชร์ไปเยอะมากคนวิภาควิจารณ์เยอะมาก
ตรวจสอบให้แล้วนะคะเรื่องราวเนี่ยหนังคนละม้วนเลย
แต่เรื่องที่น้องเป็นเหยื่อน้องถูกขู่เข็นให้ถ่ายรูปเปลือย
อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะอันนี้คือต้นโพสต์นะคะ
คือโพสต์ยาวเลยแหละแต่ว่าสรุปสั้นก็คือว่า
และลูกติดพ่ออีกหนึ่งคนที่ไม่ได้เป็นญาติกัน
ยังไม่ได้มีการแจ้งตำรวจแต่ทนไม่ไหวเลยก็เลยอยากจะเอามาโพสต์เอาไว้
คือน้องเนี่ยโดนถ่าแอบถ่ายรูปโป๊เปลือยไม่กล้าบอกใครเพราะแม่ก็ติดคุก
ไม่มีใครส่งเสียพ่อก็เหมือนขู่เข็นบังคับเนี่ยค่ะ
หันหน้าหันหลังเนี่ยมีการคือสั่งเลยนะว่าเอาแบบหันหน้าเอาแบบหันหลัง
ถอดให้หมดสิอย่างนี้ค่ะเนี่ยพ่อขอนะครั้งสุดท้ายถอดหมดเลยสิ
ให้ส่งมาแบบนี้ค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลำปางนะคะ
ตามสืบสวนจนรู้ว่าผู้เสียหายเนี่ยบ้านอยู่ที่ไหน
ลงไปสืบลงไปตามเลย ปรากฏว่าอ้าวเรื่องไม่ได้เป็นอย่างนั้น
เอาอันดับแรกแก้ข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อนเลย
อันดับแรกนะคะพ่อของน้องเป็นพ่อแท้นะคะไม่ใช่พ่อเลี้ยง
อันดับสองพ่อไม่ได้มีอาชีพเป็นครูค่ะพ่อเป็นเกษตรกร
อันดับสามแม่ยังอยู่นะคะแม่ไม่ได้ติดคุกก็อยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกนี่แหละ
และอันดับสี่เลยคือพ่อไม่ได้ทำค่ะเรื่องนี้พ่อไม่ได้เป็นคนทำแต่อย่างใด
แต่เป็นเรื่องที่มีแก๊งมิจฉาชีพแต่งเรื่องขึ้นมา เล่าให้ฟังก่อน
สองสามปีก่อนน้องบอกว่าน้องเคยทำมือถือหายแล้วมีผู้ชายคนนึงพยายามทักมา
บอกว่าอยากได้มือถือคืนไหมเพราะว่าในในเครื่องเนี่ยมันมีภาพเปลืออยู่
แล้วก็พยายามก่อกวนน้องก็พยายามบอกเพื่อนบอกใครให้ช่วยบล็อกผู้ชายคนนี้
แล้วเรื่องมันก็เงียบหายไปก็ไม่คิดว่าภาพเหล่านี้จะถูกนำออกมาแชร์อีก
ตอนนี้แม่บอกสงสารลูกมากลูกเนี่ยร้องไห้ตลอดกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยค่ะ
ลองฟังเสียงคุณพ่อหน่อยนะคะเพราะพ่อบอกโอ้โหตกใจมาก

ตกใจครับ ตกใจก็เป็นห่วงลูกครับเนาะ
คือยืนยันว่านี่คือลูกเขาแต้ โอ้ครับนี่นี่ลูกลูกในไส้ผมครับเนี่ย
พ่อได้เป็นครูบาอาจารย์นั่นก็ พ่อมันได้เป็นครับเป็น เนี่ยครับ
เป็นเกษตรกรนะครับ พอเห็นพอเห็นที่เขาลงโซเชียลเรา
ตอนนี้คือจะได้บ้างครับเนี่ย โอ้ตกใจครับพูดถึง ตอนนี้ลูกสภาพจิตใจ
ลูกไปจะได้บ้างครับ ก็ขยำแย่หน่อยนะครับ
แม่เขาเป็นเกษตรกรนะครับก็คือเป็นลูกจริงของเขาอะครับ
ครอบครัวเขาอบอุ่นดีครับไม่ไม่มีอะไรเลยฮะ ทีนี้คนก็สงสัยกันว่า
อ้าวแม่ก็ยังอยู่พ่อก็เป็นพ่อจริงแล้วเรื่องราวที่ออกมา
ภาพที่หลุดไปมันเกิดอะไรกันขึ้น ลองไปฟังเสียงผู้กำกับสภ.เมืองปาน

คนร้ายทักเฟสเข้ามาว่า ส่งส่งคลิปในลักษณะ
มีชายสูงวัยกับเด็กหญิง ชำเลากันสอบถามว่า
รู้จักกับเด็กที่ถูกกระทำในคลิปหรือเปล่า ช่วยติดต่อให้ด้วย
จากนั้นมี อ้างว่าเป็นองค์กรสิทธิเด็ก
ทักเข้ามาอีกว่า ทางองค์กรสิทธิเด็กเนี่ยตรวจสอบแล้วว่าเด็ก
ผู้เสียหายเนี่ยมีการสื่อสารกับ คนที่ส่งเฟส
คนที่ส่งคลิปเข้ามาครั้งแรกนะครับ
หาเรื่องจับผิดเด็ก โดยต่อรองกับเด็กผู้เสียหายว่า
ให้ส่งภาพของตัวเองภาพโป๊ของตัวเองเข้าไป
จะไม่ดำเนินคดีในฐานนกต่อ นะครับเด็กก็กลัวก็เลยส่งภาพ
โป๊ของตัวเองเข้าไป จากพฤติการฟังจากภูมิกับแล้วก็คือ
คนร้ายเนี่ยติดต่อน้องมาตั้งแต่ปีหกศูนย์นะคะตอนนั้นน้องยังอยู่มสองนะคะ
ตอนนี้น้องอายุสิบเจ็ดอยู่มหกแล้วคือติดต่อมาตั้งแต่ปีหกศูนย์
ครเลยคนแรกติดต่อส่งคลิปมา
จากนั้นตัวละครที่สองแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่มาข่มขู่น้องทำเนิน
นองว่าจะดำเนินคดีเพราะไปเกี่ยวข้องกันกับกลุ่มคนที่มันมีคลิปแบบเหมือนโป๊เปลือยอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เลยบังคับข่มขู่ให้น้องส่งภาพเปลือยน้องก็ด้วยความยังเด็กอะน้องก็ทำ
แล้วก็ไม่กล้าปรึกษาใครไม่กล้าบอกผู้ปกครองด้วยแล้วก็เรื่องมันก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะช่วงค่ำผู้สื่อข่าวเราได้เจอกับผู้หญิงคนที่เป็นต้นโพสต์เลยอะ
ที่เอาข้อความเรื่องราวนี้ไปบอกให้กับเพจดังและเพจดังไปแชร์ต่อ
เธอบอกว่าเธอเป็นชาวจังหวัดลำปางข้อความแชทที่เธอส่งให้เพจที่เธอโพสต์เนี่ยนะ
เป็นข้อความที่ผู้ชายชื่ออำนวยแชทคุยกับหลานสาวของเธอ
ซึ่งหลานสาวเธอเป็นคนมาเล่าว่ามีเด็กสาวคนนึงถูกพ่อเลี้ยงกระทำอนาจารย์
เธอก็เลยบอกว่าเธออยากจะช่วยเด็กคนนี้เธอก็เลยโพสต์เรื่องราวนี้ไป
เราก็ไล่อ่านแล้วก็เลยตกใจมีการส่งภาพแบบนี้แบบนี้ต่างตามที่ ออกโพสต์ไปก่อนหน้า
แต่ยืนยันว่าข้อความทั้งหมดเป็นข้อความจริงทั้งหมด

คือที่เธอแสดงตัวเพราะอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าแล้วหลานเธอเนี่ยจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแก๊งนี้ด้วยไหม
เลยอยากฝากตำรวจนะคะสภ.ปานว่าช่วยตามสืบเรื่องนี้แล้วจับตัวกลุ่มมิจฉาชีพรายนี้ให้ที